การรำโขนบทพระจะใช้เกลียวหลังและทับหน้าเหมือนกับโขนยักษ์
แต่เข่าเหลี่ยมพระจะแตกต่างกับเข่าเหลี่ยมยักษ์
เช่น ท่าบาสกุณีหรืออีกชื่อหนึ่งว่าเสมอตีนนก
แสดงการไปมาด้วยกริยาสง่างามของผู้สูงศักดิ์
สังเกตการตั้งวงสูงและวงต่ำหน้ามองซ้ายเปิดปลายคาง
น้ำหนักอยู่หน้าทางซ้าย ข้างหน้าทับหน้าทั้งสองข้าง
เกลียวขาดันไหล่ดันเอวให้ตัวตรงเข้มแข็งแต่ไม่ดุดัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน